การทำลวดสปริงในงานดอกไม้ไหวทองเหลือง
เริ่มด้วยการสอดลวดทองเหลืองเข้าไปในรูเข็ม

เพื่อที่จะพันลวดเข้ากับตัวเข็ม

ช่างต้องใช้ความพิถีพิถันในการพันลวดให้มีลักษณะเป็นแนวตรงแน่นต่อติดกันไปเรื่อย
คอยใช้มือรูดติดให้แน่นพันจนสุดขนาดความยาวของตัวเข็ม
แล้วก็ใช้กันไกลตัดลวดและแกะลวดที่อยู่ในรูเข็มออก
จากนั้นก็นำลวดที่พันเสร็จแล้วออกจากเข็มก็จะได้เป็นลวดสปริง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน